เจ๋งไอเดียเจ๋งที่จังหวัดสตูนชาวบ้านก็นำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับยางพารา
มาทำแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ถามว่า เอามา ทำอะไรไอเดียใหม่ๆแบบนี้ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ อา ดีจัง
เห็นป้ายก่อนไหมแหล่งเรียนรู้ด้านบริหารจัดการกลุ่ม

ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้การบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
สารกันแบบนี้สารกันไปทับกันไปทับกันมา
นี่คุณผู้ชมชาวบ้านเขาได้รับความรู้ครับ
ได้ความรู้จากอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขานครินทร์
เขาร่วมด้วยช่วยกันกับหน่วยงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจังหวัดสงขลานำความรู้มาต่อยอด
ด้วยการสารกระเป๋าจากเส้นนวัตกรรมยางพารา
ฟังแล้วงงนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ
ยางพาราส่วนใหญ่ที่ได้ไป

ทุกอย่างใช่ไหมแต่ผมก็เพิ่งจะเคยรู้เอามาทำเป็นเส้นแล้วมาสารเป็นกระเป๋าได้เหมือนกัน
เขาบอกว่ามันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมสร้างรายได้ดีอีกนะ
การสารกระเป๋าเนี่ยทำจากเส้นนวัตกรรมจากยางพารา
หรือเรียกอีกอย่างว่าเส้นนาโนยางพาราเขาทำออกมาให้มีมากมายหลากสี
ให้มีสีสันเยอะไปทำเป็นการสารกระเป๋าเนี่ยมันจะได้มีมากมายหลายสีหลายรูปแบบนั่นเองนะครับ
แล้วเขาก็เตรียมพัฒนาโดยนำเอาผ้าปาเต๊ะมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคกระเป๋าสวยอย่างนี้
โอ้โหบอกเลยนะแม่ผมเห็นไม่ได้นะ ซื้อเลยนะเพราะแม่ผมต้องมีติดกระเป๋าไว้ ค่ะ
แล้วก็มีฮิ้วเอาไว้เพื่อจะไปตลาด วันวันหนึ่งแม่ผมเดินทีเป็นสิบตลาด
ผมจะบอกให้ ไปเก็บค่าแชร์ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่ผมเป็นเจ้าของตลาดหรือเปล่า แม่คุณไปเก็บแชร์เหรอคะ
ไม่ใช่วันหนึ่งเช้ากลางวันบ่ายเย็นแม่ผมต้องไปตลาดทุกช่วงเวลา
นึกว่าไปเก็บค่าเช่าแผง นั่นเป็นงานอดิเรกไปซื้อของมาทำกับข้าวให้คุณกินนั่นแหละ
ถูกต้องเราเลยดีใจกับแม่เราไง อะคุณผู้ชมฮะผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้าอยากจะได้ ไปหาซื้อใน เฟซบุ๊ก ได้นะค่ะอ๋ อ
เขาโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก ดาหลาปาเต๊ะด้วยขายใบหนึ่งแพงไหมอะแม่จ๊ะ
แม่จ๋า แม่ผมด้วยที่อยู่พิโลกตอนนี้นะดูนะถ้าจะซื้อนะใบหนึ่งหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เท่าไหร่คะ
หากมีผ้าลายสวยอยู่ด้วยผสมผสานอยู่ในนั้น ลูกละพัน
บาท แต่ว่าเป็นงานฝีมือนะเราต้องนึกถึงความความใช้ฝีมือนะ
ใช่แล้วกว่าจะออกมาเป็นกระเป๋าใบหนึ่งลูกนึงอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับ
เขาบอกว่ากระเป๋าของเขาสามารถพับหรือม้วนได้แล้วไม่เสียทรงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้มันเป็นยางอะเนอะมันยืดหยุ่นได้
ผู้หญิงเขากลัวกระเป๋าเขาอะ ส่วนใหญ่อะจะไม่พับหรอกนะยิ่งถ้าซื้อมากระเป๋าใบแพงๆอะ เขากลัวจะเสียทรงเสียลูก เสียทรง
แม่บ่นใช่ไหมคะแบบนี้ ผมเคยได้ยินเพื่อนผมเล่าให้ฟังอีกทีนึง

ซื้อเมื่อไหร่คุณค่อยติดต่อไปแล้วซื้อเสร็จถ้าเกิดแฟนคุณอยู่ไกลคุณก็ส่งไปรษณีย์ไปได้